คุณทัศนัยโค้ทองซึ่งจริงแล้วประจำข่าวเย็นไทยรัฐ
ตอนนี้ก็ไปรายงานอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ติดตามความคืบหน้าคดีที่คนร้ายชิงทองที่ห้างโรบินสันนะครับ

คุณทัศนัยเดี๋ยวจะรายงานมาจากที่วัดหัวช้าง
เพราะวันนี้มีพิธีชาปนกิจน้องไทตันแล้วนะครับ
ก็เมื่อวานี้มีพิธีชาปนกิจนายธีรชัตนิ่มมาหัวหน้ารอปภ.
วันนี้มีพิธีชาปนกิจอีกสองศพ
ก็คือทั้งน้องไทตัน แล้วก็คุณกวาง แล้วก็
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นพิธีสวดอภิษฐรรมคืนสุดท้าย
ของงานศพน้องไทตันนะครับ
พ่อแม่ของน้องไทตันก็ยังทำใจไม่ได้
ญาติพี่น้องยังทำใจไม่ได้นะครับ
แล้วก็มีการเปิดเผยออกมานะครับ
ว่าก่อนหน้านี้มีคนที่มาร่วมงานศพของน้องไทตันเนี่ย

นั่งร้องไห้อยู่ภายในงานศพด้วย นะครับ
ตัวพ่อแม่เองบอกว่าไม่ต้องมาเล่าให้ฟังหรอก

คือเห็นอะไรก็เก็บเอาไว้
คือไม่อยากตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากได้ยินอะไรเลย
ใช่นะครับคือตอนนี้รู้สึกสะเทือนใจมากนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันเองก็จะหวนคิดถึงน้องไทตันทุกครั้งไป
ซึ่งน้ำตามันไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวตลอดเวลา
เราจะเห็นตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์
จนกระทั่งสวดชาปนกิจ
ขออภัยสวดอภิษฐรรมศพทุกคืนทุกคืน
จนกระทั่งวันนี้เข้าสู่พิธีชาปนกิจนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้หัวใจแทบสลายอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็มีกำลังใจจากชาวบ้านที่รู้ข่าว
เพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพยายามที่ให้กำลังใจ
นักคงนักข่าวก็ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันตลอดเลยนะครับ
ส่วนในอนาคตนะฮะนักข่าวของเราก็ถามว่า
จะมีลูกอีกไหม อันนี้พ่อแม่น้องไทตันบอกก็ต้องปล่อยเป็นเรื่องของอนาคต
แต่หากถามว่าอยากให้น้องไทตันกลับมาเกิดเป็นลูกของพ่อและแม่อีกครั้งไหม
แน่นอนล่ะครับคุณพ่อแม่บอกว่าอยาก
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกอีกนะครับ
ไม่อยากพบเจอเหตุการณ์ความสูญเสียอีก
เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถปกป้องลูกเอาไว้ได้
แต่ก็ได้จุดทูปบอกน้องไทตันนะครับบอกว่าไม่ต้องไปอาฆาตแค้นคนร้าย
ที่ทำให้ลูกเสียชีวิตเพื่อที่น้องไทตันนั้นจะได้ไปสู่พบภูมิที่ดี
นี่คืองานสวดอภิษฐรรมคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้
ที่เราได้พูดคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องไทตัน
แต่วันนี้มีพิธีชาปนกิจนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะเป็นพิธีชาปนกิจศพน้องไทตันที่วัดหัวช้างนะคะ
คุณทัศนัยโค้ทองก็อยู่ในพื้นที่ด้วยค่ะ
ก็บอกว่าบรรยากาศเนี่ยโศกเศร้ามากมีความในใจของคุณพ่อคุณแม่น้องไทตัน
ฝากบอกถึงน้องเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยที่วัดหัวช้าง

คุณสืบสกุลคุณรัชพรคุณผู้ชมครับ
ข้างหลังของผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้น
อยู่ระหว่างพิธีชาปนกิจศพน้องไททันนะครับ
เหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายไป

ตอนนี้กำลังมีการเปิดฝาโลงของน้องครับ
แล้วก็ให้ทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง
ล้างหน้าน้องแล้วก็ทำการวางดอกไม้จันทร์เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะยกหีบศพของน้องนั้นเข้าไปสู่เมน
แล้วก็ทำการชาปนกิจหรือว่าเป็นการเผาจริงต่อไปครับ
บรรยากาศต้องบอกว่าทุกอย่างทุกนาทีนั้นเป็นไป
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจของทุกคนที่มาร่วมงาน
โดยเฉพาะญาติพี่น้องทุกคนครับ

ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมากันก่อนครับ
พิธีนั้นได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสองโมงหรือว่า สิบสี่นาฬิกาครับ

ได้ร่วมกันเคลื่อนโรงศพของน้องไททันนะครับ
ออกมาจากสาราสวดศพแล้วก็ไปวนที่รอบเมนสามรอบ
หลังจากนั้นนำโลงขึ้นไปตั้งไว้บนเมนครับ
แล้วก็รอเวลาให้แขกที่เดินทางมาร่วมงานเดินทางมาถึง
โดยงานในวันนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีเป็นประธานในพิธีครับ

ผู้บริหารของห้างสรรพสินค้าโรบินสัน
ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานของฝั่งคุณพ่อคุณแม่
เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
เดินทางมาร่วมงานแล้วก็มาส่งน้องในวันนี้เป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นเข้าสู่พิธีการทอดผ้าบังสุกุล
อ่านประวัติของน้องไททันซึ่งอาจจะมีเพียงเล็กน้อยครับ
แต่ว่าเป็นประวัติที่ค่อนข้างจะซาบซึ้งทำให้หลายคนนั้นถึงกับหลั่งน้ำตา แล้วก็เข้าสู่พิธีฌาปนกิจศพ ตลอดเวลาของงาน
ที่โศกเศร้าเสียใจแล้วก็ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชาย
และเป็นการสูญเสียครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ครับ
ซึ่งก็มีบรรดาญาติพี่น้องเพื่อร่วมงานนั้นเข้าไปกอด
เพื่อปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องครับ
ผมมีโอกาสได้เข้าไปนั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องไททัน
ทั้งสองคนฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือ
และนี่เป็นความในใจครั้งสุดท้ายที่พ่อกับแม่ฝากไปถึงลูกชายสุดที่รักของพวกเขาไปฟังกันครับ
ถ้าน้องรับรู้ได้ยินคุณพ่อคุณแม่อยากจะบอกอะไรกับกับน้องบ้าง
รักเขาแล้วคิดถึงเขาตลอดค่ะ
ก็ขอให้เขาไปสู่ในพบภูมิที่ดี
เพราะถ้าเกิดว่าถ้าเรายังมีบุญต่อกันอยู่
ขอให้เขากลับมาเป็นลูกเหมือนเดิมค่ะ
ก็ ขอให้เขาไปในภพภูมิที่ดี
ถ้ายังไงถ้าเขายังไม่ไปไหนถ้าจะกลับมาเกิด

กัน ขอบคุณมากนะคะ บอกอะไร
วันนี้ผมมีไปเจอกับอีกสองท่านครับ
ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาร่วมงานศพน้องไททัน
ก็คือคุณปู่กับคุณย่าของน้องไทตันนะครับ
ซึ่งถือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณปู่นั้นเสียใจมากที่สุดในชีวิต

คุณปู่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าหลานชายคนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ
เนื่องจากว่าตัวเองนั้นอาศัยอยู่ที่ระยอง
โดยลูกชายของตัวเองก็คือพ่อของน้องไทตันนั้นตั้งใจเอาไว้ว่า
จะสอนให้ลูกนั้นพูดคำว่าปู่ให้ได้ซะก่อน
แล้วสัญญาว่าจะพาหลานไปเจอหน้าปู่ที่ระยอง
ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยกำลังมีการสอนอยู่แล้วไทตันกำลังจะพูดคำว่าปู่ได้ครับ
แต่ยังไม่มีโอกาสได้พูดและยังไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากับปู่เลยแม้แต่ครั้งเดียว
และครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ปู่ได้เจอหน้าหลานก็คือในงานศพของหลานนั่นเอง
ไปฟังเสียงของทั้งคุณปู่และคุณย่าของน้องไทตันครับ
ได้เลี้ยงดู น้องไหม แต่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมามาเล่นด้วยกันบ้าง
ไม่ได้มาครับ ครับ อย่าเข้ามา แล้วคุณปู่เจอน้องครั้งล่าสุดนี้เมื่อไหร่
เขาบอกว่ากำลังหัดสอนลูกเขาให้เรียกปู่เป็น
ปู่ไม่เคยเห็นหน้าหลาน แต่ปู่เขาก็เสียใจนะพอรู้ข่าวว่าปู่ร้องไห้เลย
ให้เขาสุขสบายเกิดชาติหน้ามีจริงขอให้มาเกิดเป็นหลานอีก
ย่ารักเขาเคยมาหาเขาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยมาเลย
มารู้ข่าวอีกครั้งเขาก็เสียแล้ว
ตอนนี้ที่บริเวณด้านบนเมนก็ทำพิธีการเผาจริงร่างของน้องไททันอยู่นะครับ
ทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะโศกเศร้าแล้วก็หดหุมมากครับ
เพราะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือเป็นเด็กแล้วก็เป็นเยาวชนอายุเพียงสองขวบเท่านั้นนะครับ
ทีมข่าวของเรายังคงปักหลักอยู่ที่จังหวัดลบบุรีครับ
ยังคงตามกันต่อกับเรื่องของการทำคดีนี้
แล้วก็หวังว่าจะได้ตัวคนร้ายมาลงโทษในเร็ววันนี้ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมติดตามการรายงานสดความคืบหน้าของคดีนี้ได้ในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากวัดหัวช้างจังหวัดลบบุรีครับ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องไทตัน
แล้วก็ให้กำลังใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียนะครับ